ต่อกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นฟินไม่ลงคู่นี้
นั่นก็คือสาวจุ๋ยวรัฐยากับหนุ่มพุทธพุทธิชัย
มีประเด็นดราม่าเมื่อไหร่ก็ถูกโยงมาเอี่ยวกันตลอดเลยสำหรับคู่นี้
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือมานะคะ
ว่าตั้งแต่ทั้งคู่เริ่มที่จะสนิทสนมกัน
หนุ่มพุธพุทธิชัยเริ่มที่จะมีนิสัยไม่มีระเบียบวินัย

คงจะต้องไปฟังจากปากของสาวจุ๋ยแล้วล่ะค่ะ
ดูเหมือนว่ากระแสความฮอตของคู่จิ้นฟินไม่ลง
อย่างจุ๋ยวรัฐยาและพุทธพุทธิชัย
ทวีความแซ่บขึ้นเรื่อยนะคะ
รวมถึงข่าวคราวด้านลบก็ถูกขุดคุยขึ้นมาโจมตีไม่แพ้กัน
ล่าสุดเพจแอนตี้พุ่งเป้าไปที่ใบหน้าของฝ่ายชาย
นับวันยิ่งดูเต่งตึงมากกว่าฝ่ายหญิง
อีกทั้งยังมีข่าวลือหนาหูว่าตั้งแต่ทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น
หนุ่มพุธก็มีพฤติกรรมเหลวไหลเพิ่มขึ้นเรื่อย
ไร้วินัยและไปทำงานสายจนทำให้ถูกถอดจากการจัดรายการวิทยุช่วงเช้า
รวมถึงยังมีบทสนทนาผ่านโปรแกรมไลน์
เมาส์ว่าบอสใหญ่ฝั่งอโศกไม่ปลื้มฝ่ายหญิงที่เป็นต้นเหตุ
โดยงานนี้สาวจุ๋ยก็ออกโรงปกป้องเพื่อนชายคนสนิทว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกัน
เพราะหากหนุ่มพุธมีพฤติกรรมดังกล่าวจริงคงไม่มีงานรุมเท่าทุกวันนี้
ส่วนเรื่องใบหน้าของหนุ่มพุธที่หลายคนจับจ้องว่าเสพติดศัลยกรรม
เจ้าตัวเผยว่าตั้งแต่รู้จักกันมาฝ่ายชายทำตาสองชั้นเพียงอย่างเดียว
ส่วนอื่นก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองและออกกำลังกายค่ะ
เท่าที่รู้จักเขาอะค่ะก็รู้อย่างเดียวคือเขาทำตาแล้วนะเขาก็ไม่ได้ทำอะไร
คือเราก็ตอบแทนเขาไม่ได้นะแต่คือที่รู้ว่ามันไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
ก็คือก็ดูแลปกติอะไรอย่างนี้ออกกำลังกาย
ที่เห็นอยู่ก็คือเขาทำงานตรงต่อเวลามากค่ะ
แล้วก็ทำงานร่วมด้วยไงคะหนึ่งเรื่องนั้นก็ค่อนข้างที่เป็นคนตรงต่อเวลาค่ะ
แล้วก็ทำงานมีความรับผิดชอบในทุกเรื่องทุกบทบาท

แต่นี่มันเป็นเรื่องงานของเขาจุ๋ยก็ไม่ได้อยากตอบมากนะคะ
แต่คือเขามีถ่ายละครมากมายมันบางทีมันนัดเช้านัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดูที่เหตุผลของการทำงานนะคะ
จุ๋ยว่าเขาน่าจะคุยกับผู้ใหญ่แล้ว
ถ้าเขานิสัยไม่ดีจริงคงไม่มีคนจ้างงานเขามากมายขนาดนี้

แชทไลน์จุ๋ยว่ามันสร้างได้ไหม?
ถูกว่าแชทไลน์สามารถจับได้ไหมว่าเป็นใครพูด

ฉะนั้นเวลารับสื่อสารอะไรถือว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ
คือตอนนี้มันก็มีใครกุข่าวอะไรขึ้นมาได้อะ

ความรับผิดชอบและงานที่เห็นดีกว่านะคะ
ส่วนเมื่อช่วงวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
จุ๋ยเผยว่าอยู่ในโหมดของการทำงานร่วมกัน
และมีของขวัญแทนใจแลกกันเล็กน้อย

โดยเฉพาะฝ่ายหญิงที่เป็นภาพมือของทั้งคู่
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ

ก็อยู่ในกองถ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำงานใช่ใช่ค่ะก็กองเดียวกัน

เออ ก็ ดูเก็บเงียบเหลือเกิน
บางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่แบบ
ไม่ได้แบบยิ่งใหญ่หรืออะไรมากมายค่ะ
ก็เป็นเหมือนสิ่งดีอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันเป็นวันที่เป็นวันดี
เป็นวันที่น่าจะแสดงความรักต่อกันอะไรอย่างนี้